สุดยอด ผมจะพาไปภาคอีสานบ้านผมแหละครับ
คนสวยน้องน้ำแข็งกับน้องโบ๊ค
สิพาไปพุ่นละครับ ไปเบิ้งวิถีชีวิตของชาวอีสาน
ตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นเป็นเป็นคู่เพลงและเป็นอดีตนักดนตรีชื่อดัง

เขาเป็นอดีตนักมนตรีชื่อดังของวงโปรงลางสะออน
ถ้าบอกว่าครูพงศ์วงโปรงรังสะออนในอดีตนะครับจะดังมากนะครับ
ก็เป็นแบ็คอัพนะครับเป่าวูดเป่าแคน
ดนตรีโปรงลางเล่นเยอะนะครับ
ปัจจุบันไปเป็นจิตอาสากลับมาอยู่บ้านนอก

อันนี้นะครับเสียงนะครับเสียงกองไม่ใช่เสียงกองจากกองไม้นะครับ

เป็นกองที่บอกว่าช่างพี่พงศ์นี่แหละครับ
ดีตวงดนตรีโปรงรางสะออนนะครับ
บอกว่าเอาหนังควายสองตัว
มาทำเป็นหน้าหนังแล้วก็ รวบรวมใส่โครงฟาเบอร์กลาส
ผู้สร้างกองก็ชื่อเต็มนะครับคุณบุ๊คครับ

หรือว่าครูพงศ์อดีตนักดนตรีของวงโปรงรางสะออน
บ้านดนตรีเพชรลังการนะครับ
ตำบลบ้านคออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งได้สร้างจากไฟเบอร์กัสขนาดยาว สอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
แล้วก็ใช้หนังควายสองตัวแล้วก็เป็นต้นแบบในการสร้างวัสดุเทียมเรียนแบบธรรมชาติ
ลดการตัดไม้ทำลายป่าด้วยนะฮะ
ครูพงศ์บอกว่าได้มีโอกาสเดินทางไปไหว้ทำบุญหลายที่นะครับ
ก็เห็นทั้งกองไม้และกองที่คนนำเอาของไปถวายก็คือกองไปถวายวัดนะฮะ
บอกว่าคนชอบไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
เอ๊ะทำไมคนไปทำบุญบ่อยครั้ง
เราก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสจะไปที่พระธาตุพนม
จะต้องไปถวายกองซะหน่อยนะครับ
เสร็จปั๊บครับเขาก็เลยบอกว่าเห็นกวางมาเยอะ
อยากทำกองที่เป็นต้นทุนง่ายโดยใช้ไฟเบอร์การ์ด
มาทำกรเป็นทดลองลูกแรกแล้วก็ทำเสร็จ
แล้วลองตีเสียงดังกระหึ่มนะครับน้ำหนักเบา
ลองแบบว่าคิดดูแล้วน่าจะทำเป็นต้นแบบได้นะครับ

ใช่ลองฟังเสียงของเขาหน่อยครับ

ในความรู้สึกผมผมมามองย้อนว่า
ยุคปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้ว
ในส่วนของของต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนั้น
เรา ก็มองว่าอะไรที่มันทดแทนได้
ในยุคปัจจุบันเนี่ยโลกทางวิทยาศาสตร์มันไปถึงไหน
แล้วสิ่งที่ได้มาอย่างเช่นถังน้ำที่เราเห็นอยู่
ผมก็บอกเฮ้ยถังน้ำนี่ที่ที่ใช้ในชุมชนนะครับ
น้ำปลาปลาน้ำอะไรมันถังน้ำใหญ่มาก
แต่มันมีคุณสมบัติคือเบา
ความคงทนในเรื่องของ การยืดหยุ่นอะไรได้หลากหลายด้วย
ผมก็ลองคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะทำได้

ไม่ต้องไปพึ่งพาความเป็นธรรมชาติเลย
ไม่ต้องไปโค้นต้นไม้
กลองดังกล่าวนะครับก็จะเอาไปถวายที่
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ก็ครูพงศ์เล่าว่าในการทำกองเพลไฟเบอร์การ์ด

ห้าวัน หลังจากขึ้นรูปเสร็จโอ้โหคุณบุ๊คดูสิ
ขึ้นบุ๊กเสร็จปั๊บนะไม่ใช่ขึ้นขึ้นรูปเสร็จปั๊บครับ
นี่ครับเป็นภาพโอ้โหใหญ่มากอลังการมากเสียงดี
แล้วครูพงศ์บอกว่าจะได้ไม่ต้องไปตัดไม้
มาใช้ไม่งั้นถ้าโอ้โหทำกลองใหญ่ขนาดนี้

ถูกต้องนะครับเป็นการร่วมมือร่วมใจทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับ
เด็กเยาวชนช่วยกันนะครับเพื่อขึงหนัง
เด็กคนนี้ช่วยช่วยไหมลูก

นี่แหละฮะกองเพลจากไฟเบอร์การ์ดนะครับราคาไม่แพงนะครับ
แค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ถ้าเป็นกองที่มาจากไม้นะครับเป็นแสนครับ
โอ้โหแต่ยืนยันว่าเสียงดีเหมือนกัน
โอ้ฟังมาแล้วฟังมาแล้วนะครับนี่นะฮะ โอ้โห
มึงมงนะครับเป็นแรงศรัทธาของพี่น้อง
แล้วก็ครูพงศ์นะครับเป็นแรงศรัทธาของตระกูลเพชรแสน
ที่บอกว่าจะเพื่อถวายองค์พระธาตุพนม
เป็นความศรัทธานะครับ แล้วก็จะวัน
วิสาขบูชาที่จะมาถึงด้วยโอ้โห แล้วก็เป็นความสุขอะคนทำแบบนี้นะฮะคนทำเขาเคยเป็นอดีตนัก ครับ
นตรีวงโปงลางสะออน นะครับผมก็รู้จักเขามาก่อน นะครับเพราะว่าผมสนิทกับวงนี้อยู่แล้ว นะฮะ ครับอ๋อเหรอ ครับ ไปร้องเพลงกับ
วงเขาเนี่ย ม่วนม่วนชื่นอยู่แล้วนะครับผมสนิทกับพี่อีทปองลาง ม่วนไปเรื่อย เออนะครับ
ขอบคุณครูพงศ์ด้วยที่คิดแล้วก็มีไอเดียอะไรดีแบบนี้นะครับ